ตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอน
เป็นอะไรอะไม่สบายหรือเปล่าเมื่อกี้อาการยังไม่กำเริบเลยนะเธอกินยาหรือยังอะ
บ้าฉันไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นฉันแค่แสดงท่าทางให้เข้ากับร้านอาหารเหนือนั่นไงจ๊ะ
เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าอร่อยแบบลำแต๊ะเลยเจ้า
ไม่ ลำแต่แต่เนี่ยเขาหมายถึงอร่อยนี่ก็ลำอยู่ได้มันคนละลำกัน
แม่นี่ก็แถจังไม่คุยกับฝ้ายแล้วดีฝ่า
ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านอาหารเหนือแบบต้นตำรับเธอ
แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของคุณภาพอาหารมาก

รู้นะคะ ตอนนี้ตามน้องมิ้นไปกันเลยจ้า น้องมิ้นจ๋า ที่พักหลักร้อย ของอร่อยหลักสิบ สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมและเจแอร์เจปุยนะเจ้า

มากิ๋นอาหารเหนือ
บอกเลยร้านนี้เนี่ยลำขนาดเจ้า โอ้ยแหม

จะบอกว่าวันนี้ค่ะมินจะพาคุณผู้ชมมาแนะนำ

เขาขายอาหารเหนือแท้ๆเลยค่ะ

โอ้โห แหมพูดขนาดนี้
อยากจะลองไปชิมอาหารเหนือแท้แล้วล่ะค่ะ
คุณผู้ชมตามมิ้นมาเลยดีกว่า

ร้านอาหารภาคเหนือเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม

เป็นคนเหนือจังหวัดลำพูนค่ะ
เขาได้เนรมิตบ้านไม้หลังนี้นะคะ

ซึ่งตกแต่งด้วยไม้ทั้งหมดเลยนะคะ

เขาจะใช้ถาดสังกะสีนะคะ
ซึ่งเป็นศิลปะของทางเชียงใหม่

เอามาเป็นของประดับตกแต่งนะคะ

เรียกได้ว่าบรรยากาศเนี่ยกินใจสุดๆเลยค่ะ

เขายังเปิดมาถึง สิบห้า ปีค่ะคุณผู้ชม

โอ้โห คุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยนะคะ

ที่ลูกค้านะคะสามารถหยิบไปทานได้ฟรี

แต่เลือกทานแล้วเนี่ยต้องทานให้หมดนะคะคุณผู้ชม

ผักทุกชนิดเนี่ยนะคะ ทางร้านเขาปลูกเองด้วยค่ะ
แหมคุณผู้ชมเมื่อตะกี้อิ่มตากับบรรยากาศไปแล้วนะคะ
ตอนนี้ขอมาอิ่มท้องกับของอร่อยหลักสิบของทางร้านหม่านเมือง
หรือภาษากลางนะคะก็คือร้านม่านเมืองนั่นเองค่ะ

อย่างแรกค่ะนี่ ชุดพริกน้ำปูหน่อต้ม
มันคืออะไร มันก็คือน้ำพริกค่ะคุณผู้ชม
และหน่อต้มก็คือหน่อไม้นั่นเอง
ซึ่งหน่อไม้ของทางร้านพิเศษมากๆเลยนะคะ
เขาอะส่งตรงมาจากพะเยาเลยค่ะ
ซึ่งหน่อไม้เนี่ยจะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะคุณผู้ชม
รับรองเลยว่าสดแน่ๆ
และอันนี้พริกน้ำปูคืออะไร
มันคล้ายๆกับเป็นวิธีการถนอมอาหารของทางภาคเหนือนะคะ
มันคล้ายๆกับกะปินั่นแหละ
หอมอะแต่ว่ารสชาติมันจะจัดจ้าน
เดี๋ยวเรามาชิมกับหน่อไม้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะน้ำพริกคือรสชาติแบบว่าแซ่บจี๊ดจ๊าดมากเลย

และอย่างที่บอกนะคะว่ามันไม่มีกลิ่นเลยอะ
ชุดพริกน้ำปูหน่อต้มชุดนี้เนี่ยนะคะ ราคา เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ

กับอันนี้ค่ะเรียกว่าจอผักปังกับแหนม
และที่สำคัญเขาใส่แหนมอะไม่เคยกินแกงกับแหนมมาก่อนเลยนะ
ผักอันนี้เนี่ยคือจะเป็นผักปังนะคะนั่นเอง

สามารถเอาไปทำเมนูอาหารได้หลากหลายอย่างนะคะ

อืมคุณผู้ชมอร่อยมากเลยอะคือ
รสชาติอย่างที่บอกนะคะ ไม่จัดเกินไปแล้วก็ไม่จืดเกินไปค่ะ
จานนี้นะคะ จอผักปังกับแหนมราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
มาต่อกับจานนี้เลยค่ะที่เรียกได้ว่าถ้าไปภาคเหนือเนี่ย
ก็ต้องทานกันนะคะกับข้าวซอยน่องไก่นั่นเอง
และของทางร้านนะคะเขาก็จะแยกเครื่องเคียงมาค่ะ
นี่พริกเผานะคะใครชอบเผ็ดก็ใส่ไปเลยเนาะ
แล้วก็แคบหมูค่ะ ซึ่งพี่เจ้าของร้านบอกว่า
คนเหนือเนี่ยค่ะเขาเนี่ยทานแคบหมูเคียงคู่กับทุกเมนูอาหารเลยค่ะ

ข้าวซอยนะคะกลิ่นเนี่ยหอมกะทิมากเลยค่ะ

ข้าวซอยน้องไก่จานนี้ราคาเพียงแค่ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
แล้วก็มาต่ออีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากเลย
สำหรับภาคเหนือนะคะ ก็คือแกงฮังเลนั่นเอง
สีสันแบบน่าทานสุดๆเลยค่ะ
บางคนอาจจะคิดว่าอาหารเหนือจะจืดๆนะ แต่ของทางร้านอะคือรสชาติทุกอย่างมันเข้มข้นนะคะ
เป็นอาหารเหนือแท้แต่รสชาติเนี่ยค่อนข้างแบบจัดนิดนึงเนอะ
แกงฮังเลจานนี้เนี่ยนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือของอร่อยหลักสิบที่มิ้นมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ถือว่าเป็นอาหารเหนือแท้ๆที่หาทานยากนะคะ ในกรุงเทพค่ะ
ถ้าใครนะคะอยากมาชิมอาหารเหนือแท้ๆที่ร้านม่านเมืองนะคะ สามารถมาได้ค่ะ
ร้านตั้งอยู่หมู่บ้านสัมมากรหัวมุมซอย สิบหก นั่นเองค่ะ
เปิด สิบโมงถึง สามทุ่มหยุดทุกวันอังคารนะคะ
และใครนะคะที่เป็นคออาหารเหนือห้ามพลาดเลยค่ะ
ต้องมาชิมให้ได้นะคะ อูบอกเลยว่าล้ำขนาดเจ้า
แต่ว่าเจ๊แอร์กับเจ๊ปุยฝ้ายนะคะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทางเนี้ยลำเผื่อค่ะ
จัดให้เต็มอิ่มไปเลยเพราะว่ามันอร่อยมากๆเลยค่ะ

โอ้โหน้ำลายไหลเลยจ้า

ไม่ใช่สิฉันเห็นเมนูอาหารแล้วฉันก็อยากจะทานนะคะ

ฉันคิดว่าอยู่ที่แบบเชียงใหม่เชียงรายอยู่ภาคเหนือแล้วเราก็แวะทานอาหารเหนือกันเนี่ย
คือเขาใช้ความเป็นธรรมชาติเน้นความเป็นธรรมชาติมากคุณผู้ชมค่ะ
ใช้ใบตองมารองอาหารรู้สึกได้เปลี่ยนฟิลในการทานอาหารไปอีกแบบหนึ่งอีกอะ
สำหรับฉันนะชอบนี้เลยชุดพริกน้ำปูหน่อต้ม
ที่เขาคัดสรรหน่อไม้ดีนะเธอคุณภาพดีมาจากพยาว

งั้นเดี๋ยวฉันขอโทรสั่งก่อนนะฉันกลัวหมด

เพราะว่าตอนนี้นะคะต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมนะคะสามารถเข้าไปติดตามนะคะ
หรือว่าเล่นเกมลุ้นของรางวัลกับเราได้นะคะ
ใช่ค่ะหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการได้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาบ่ายโมงตรงนะคะ